คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้อีกทีนะที่น้ำแข็งโปรยเอาไว้เมื่อกี้
คือคุณลุงจะข้ามแยกไฟแดง
ปรากฏว่าไปตัดหน้าบิ๊กไบท์แต่บิ๊กไบท์เนี่ย
เบี่ยงหลบฟับคุณลุงล้มแล้วรถเก๋งตามมา
มันเกิดขึ้นเร็วทุกอย่างเร็วตั้งแต่จังหวะแรก
จังหวะแรกที่คุณลุงตัดออกมาปั๊บบิ๊กไบท์หลบปุ๊บ
แต่ว่ารถเก๋ง โอ้โห
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้า
คุณผู้ชมครับสิบหกพฤษภาคม
ตำรวจสพเมืองมหาสารคามครับ
รับแจ้งเหตุบอกมีรถชนกันนะ
รถยนต์ชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตที่แยกแก่งเลิงจาน
เลี่ยงเมืองมหาสารคาม
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นกลางสี่แยกไฟแดงนะครับ
ด้านหน้ารถพังเสียหายใต้ท้องรถ
พบศพนายพงพันธ์เนี่ยครับโอ้ย
อยู่ตรงนี้เลยนายพงพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
นะครับในสภาพสวมเสื้อแขนยาวสีขาว
กางเกงขายาวสีดำนะครับ

แล้วก็ที่ปากด้วยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
ทะเบียนขอนแก่นของผู้ตายนั่นแหละครับ
ล้มอยู่แล้วก็มีรถบิ๊กไบท์สีดำ
ทะเบียนจังหวัดขอนแก่น

คนขับรถเก่งนะครับเล่าด้วยอาการตกใจ
บอกเธอขับรถมาจากบ้านที่ร้อยเอ็ดจะไปขอนแก่น
จังหวะนั้นมีรถจักรยายนตัดหน้าแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นโอ้โห

น่าเห็นใจคนขับรถเก่งเหมือนกันไหมคุณผู้ชม

เบื้องต้นตำรวจนะครับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถเก๋งและคนขับรถ
บิ๊กไบค์ ขี่รถบิ๊ กไบค์เป็นศูนย์ฮะ นะครับเป็นศูนย์ทั้งสองคนทั้งสองคัน แล้วก็นำตัวทั้งคู่ไปสอบปากคำที่ที่โรงพักเพื่อประกอบสำนวนคดีก็เดี๋ยวจะติดต่อญาติของผู้เสียชีวิตนะครับให้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป โอ้โฮ เลือดค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้คดีออกมาจะยังไงเนี่ย อื้อหือ ก็นั่นน่ะสินี่วันนี้อุบัติเหตุเยอะเหมือนกันนะเนี่ย